ช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาดูเรื่องหมากันหน่อยนะคะ
คือมันเกี่ยวกับหมาจริงอะน้องหมาพันบางแก้ว
คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นกันมาหน่อยใครเคยเลี้ยง

ดิฉันเคยเลี้ยงนะคือกับเจ้าของอะโอเค

แต่ว่ากับคนอื่นดุ
งูเคยเข้าบ้านกัดงูตาย

เนี่ยข่าวที่จะอ่านต่อไปนี้ยืนยันได้เลยว่ามันดุจริง

บ้านที่อยู่ตรงกันข้ามโรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัย
เลี้ยงบางแก้วไว้สามตัวสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชน
โดยเฉพาะนักเรียนโรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัย
เขาจะข้ามถนนไปเรียนเนี่ยไม่ได้ข้ามสักที
คอยแต่จะวิ่งหนีหมานี่แหละ

ถูกล้อมวิ่งรอบแล้วก็เห่า

เขาก็ดูเดินแบบว่าชิดขอบที่สุดแล้วอะ

มันวิ่งรอบแล้วมันก็เห่า

มีน้องสวมชุดนักเรียนทีนี้คนต่อไป
อันนี้ค่อนข้างน่ากลัวมาแล้วค่ะ

เลี้ยวซ้ายออกไปเท่านั้นแหละมาแล้วค่ะ

คาบคาบแรกได้เรียนหรือเปล่า

ไม่รู้วิ่งถึงไหนเลยวิ่งเร็วมาก โอ้โห
แล้วคือน้องหยุดตัดสินใจแป๊บนึงด้วยนะว่าเอาไงไปต่อหรือพอแค่นี้
ไม่ไปแล้วแม่วิ่งกลับเลยอะ
ยกข้าวยกของวิ่งให้เร็วที่สุด
เอามีอีกคลิปนึงทีนี้เป็นนักเรียนหญิงเหมือนกันนะคะ
จะเดินไปโรงเรียนเหมือนกันค่ะต้องผ่านตรงนี้แหละ
คุณผู้ชมขออภัยนะคะเมื่อคลิปเมื่อสักครู่นี้แหละ
ส่วนคนนี้เป็นคุณลุงมาตัดย่าตัดหญ้าฝั่งตรงข้ามโรงเรียนนี่แหละอา
ในขณะที่ตัดอยู่มันมาแล้วค่ะ
อันนี้ดูเชิงกันก่อนนะ เออนี่ไงเดินเดินเดินเนี่ย
ลักษณะดูเชิงกันและทีนี้คุณลุงเขาก็เลยต้องป้องกันตัวค่ะ
ใช้เครื่องตัดย่าซึ่งมันเสียงดังนะเขาไม่ได้มีเจตนาจะไปทำร้ายมันนะ
ใช้เครื่องตัดย่าที่มันมีเสียงดังแกว่งไปแกว่งมาเพื่อให้มันกลัว
น่ากลัวมากนะคะเขาบอกว่าตรงเนี้ยมันมีหมาบางแก้วอยู่สามตัวที่คอยจะวิ่งไล่คนที่เดินอยู่แถวนี้
ผู้สื่อข่าวได้เรื่องนี้แล้วก็เลยตรวจสอบพื้นที่ค่ะอยู่ตรงข้ามโรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัย
ไปเจอบ้านนี้แล้วนะคะเลี้ยงบางแก้วสามตัวค่ะบางตัวปล่อยอิสระบางตัวก็ถูกล่ามไว้ตัวนี้อิสระแหละ
ผู้สื่อข่าวได้คุยกับเจ้าหน้าที่รปภบริษัทแห่งหนึ่งใกล้กับจุดเกิดเหตุบอกว่าตรงนี้มันมีสุนัขไล่เห่านักเรียนประจำ
อยากฝากไปบอกเจ้าของเลี้ยงให้ดีหน่อยอย่าปล่อยมาสร้างปัญหาให้คนอื่นแบบนี้
ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบด้วยเพราะว่าเป็นห่วงน้องนักเรียนเขานะคะ
ส่วนเจ้าของโพสต์เองเนี่ยนะคะเขาก็ปฏิเสธที่จะแสดงตัวแต่ว่าให้ข้อมูลว่า
ผมก็เคยร้องเรียนไปที่เทศบาลนครภูเก็ตและศูนย์ดำรงธรรม ก็ได้ข่าวมาว่า
มีการทำหนังสือตักเตือนเจ้าของแต่ว่าไม่เห็นเข้ามาแก้ไขอย่างจริงจัง
ยังเห็นมันไล่กัดเด็กไล่กัดชาวบ้านอยู่แบบนี้
ทีนี้ล่าสุดค่ะช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองนะข่าวนี้เริ่มเป็นข่าวเมื่อวาน
เช้านี้มันยังออกปฏิบัติการอยู่นะคะทีนี้มันกัดเด็กนักเรียนค่ะ
น้องคนนี้ได้รับบาดเจ็บเลยเจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาล
ผู้ปกครองของนักเรียนน้องคนนี้เนี่ยนะคะเดินทางไปแจ้งความ
กับเจ้าของสุนัขแน่นอนค่ะฟังเสียงแม่
ทำรั้วบ้านแล้วก็ดูแลน้องหมาเขาดีๆอะค่ะจะได้ไม่ต้องไป ทำร้ายคนอื่นอีกอะค่ะเพราะว่าตรงนั้นจะเป็นนักเรียนเยอะมากค่ะ

ก็ตอนนี้ก็เริ่มปวดเริ่ม เริ่มแย่ขึ้นนะคะ ส่วนที่บริเวณเกิด
เหตุนะคะเทศบาลนครภูเก็ตเขาก็แก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะ
ระหว่างที่จะต้องรอพูดคุยกับเจ้าของสุนัขทั้งสามตัว

แล้วก็ติดป้ายด้วยนะเขียนว่าระวังสุนัขดุ
เท่าที่ผู้สื่อข่าวสังเกตเห็น
ตอนนี้นะคะผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปเมื่อช่วงบ่ายนี้เองนะคะ
ก็ได้ภาพนี้มาไม่เจอเจ้าบางแก้วสามตัวนี่แล้วนะ
ไม่เห็นออกมาวิ่งเล่นหน้าบ้าน

เจ้าของบ้านเนี่ยเขาทำยังไงกับทั้งสามตัวนี้ค่ะ
เรื่องนี้เจ้าของต้องรับผิดชอบเต็มๆเลยนะคะคืออย่างน้อย
คุณจะเลี้ยงไม่ว่ากันหรอกแต่ต้องมีรั้วรอบขอบชิด
และต้องไม่ไปสร้างความเดือดร้อนเป็นอันตรายกับคนอื่นนะคะ